ชลบุรี แต่ไม่ได้ไปกินซีฟู้ดอย่างเดียวจะพาไปกินข้าวต้ม ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านข้าวต้มยืนหนึ่งในย่านบางแสนแหลมแท่นจังหวัดชลบุรี จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของตลอด กิน ดี อุ๊ย จ้ะ ตลอด กิน
มันฟินนะลูก กินแล้วอร่อย ก็เลยถึงบอกแนะนำแล้วยิ่งกินกับปาตังโกด้วยนะคะปาตังโกฉีกข้างบนนะลูก รสชาติ สิบ คะแนนเต็ม
สวัสดีค่ะ เจ๊เตียงนะจ๊ะ เป็นเจ้าของข้าวต้มโจ๊ก
เจ๊เตียงจ้า ตั้งอยู่ที่แหลมแท่นบางแสนจ้า
ปีเต็มแล้วจ้า จากแม่ค่ะ แม่เป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเลยนะจ๊ะเขาก็บอกเรามาว่าของทุกอย่างที่เราต้องทำมาเนี่ยเราต้องใส่ใจ
เราเป็นคนกินเก่งต้องสองถ้วยค่ะเราเวลาเราไปกินร้านอื่นมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเผื่อในหนึ่งถ้วยของป้าเตียงนะทำได้สามชามค่ะ ใส่แค่น้ำเพิ่มไปเท่านั้นเอง
จริงถูกบ่มมาจากพี่กับน้อง
ต้องไปตลาดต้องเลือกของเอง

เขาสอนวิธีในการเลือกตั้งแต่เด็ก

มีข้าวต้มมีโจ๊กแล้วก็มีก๋วยจั๊บจ้ะ
มีซี่โครงมีหมูสับมีกุ้งมีปลาหมึก
ต่างกันที่เส้นกับข้าวเท่านั้นเองลูก
ราคาก็จะมีพิเศษกับธรรมดาค่ะ

ถ้าเผื่อชอบไข่ออนเซนก็บวกอีกสิบบาทจ้ะ
ซิโคงหมูสับ๑

จวนใจ

ครับ

ค่ะ เชิญ

คิด